ข่าวนี้ด้วยตาท่านเองครับเป็นเหตุการณ์ของคณะครูจากเมืองกาญ
จัดงบประมาณไปเที่ยวเอาเรียกว่าไปดูงานก็แล้วกัน
จัดงบประมาณไปที่ทะเลประจวบคิริขัน
พบเจอว่าการดูงานแค่ชั่วโมงเดียวที่เหลือเที่ยวล้วนเลยฮะ
และเที่ยวล้วนขนาดไหนคือมีการแต่งชุดสุดเซ็กซี่
ยืนอยู่ริมชายหาดชุดเซ็กซี่คือชุดอะไรอะ
ชุดเซ็กซี่คือคือว้าวอย่างนี้

ดูงานนะดูงานแล้วมีการเที่ยวคาเฟ่กันด้วยฮะ

นี่คือปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน

กาญจนบุรีไปดูงานที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์

ดูงานชั่วโมงเดียวที่เหลือเที่ยวกันหันศาเหลือหลายจริงๆ
แถมมีการดำน้ำดูปากการังชมทะเลด้วยฮะ
งานนี้จริงตั้งแต่แปดถึงสิบพฤศจิกายน

มีการใช้งบประมาณรถทัวร์เนี่ยสามหมื่นบาท
จากนั้นก็คนที่อยู่ในรถ
ก็มีการโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
คือยืนกรานว่างานนี้มันเหมือนงานเที่ยว
มากกว่างานการดูงานของคณะครู
และอย่างที่บอกมีการใส่ชุดทูพงทูพีชเล่นน้ำจิบกาแฟอยู่ในคาฟ่งคาเฟ่
คนเลยตั้งคำถามว่าตกลงแล้วนี่กินหรูอยู่สบายขนาดนี้

แต่หลังจากนั้นมาคณะครูที่ว่ากลับถึงพื้นที่กาญจนบุรีเรียบร้อยแล้ว
และโดนด่าโลกโซเชียลมีเดียเขารู้ว่าโรงเรียนนี้คือโรงเรียนอะไร

นี่คือโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วโรงเรียนก็ร้อนตัวออกมาชี้แจงเองว่างานนี้
ไปดูงานจริงและข้อมูลที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างคาดเคลื่อน
เพราะไปไปจริงเนี่ยเก้าถึงสิบ พฤศจิกายนไม่ได้แปดถึงสิบ พฤศจิกายน
แล้วไม่ได้มีการดำน้ำดูปากกาลงปากการังไม่มีเลย

ใช่ฮะแต่ที่มีภาพใส่ชุดอย่างนี้เอออันนี้เป็นคณะครูจริง
ครูที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยมีการตักเตือนไปนะฮะ
เพราะว่าการทำแบบนี้จะสร้างความเสื่อมเสียต่อ
ต่อคณะครูที่ไปร่วมดูงานที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะ
ก็ยืนยันจากทางโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนบ้านกุยแหย่
บ้านกุยแหย่อยู่ที่ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ยืนยันว่างานนี้มาอบรมจริง
มาดูงานจริงแต่สิ่งที่มันหลุดออกไปเนี่ย
มันเป็นส่วนบุคคลที่มีการถ่ายบ้างมีการโพสต์บ้างนะครับ
แต่ไม่มีการดำน้ำดูปากการงปากการังไม่มีอย่างแน่นอนนะฮะ
แก้ตัวทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าคนเขาด่ากันระเบิดระเบิดไปเรียบร้อยแล้ว นะคะ